พี่เบิร์ตเห็นมีดที่อยู่หลังดอมนี่

ลูกหนี้ฆ่าเจ้าหนี้
แล้วมีดยังปักคาแขนอยู่เลย
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงริมถนนเลยนะคะ

ใช่ค่ะเห็นไหมคือจังหวะนี้ล้มลงไปแล้วอะ
พุ่งไปใส่แล้วสภาพนะ

นี่ตอนผ้าขาวคลุมมานะคะ
โอ้แล้วนี่คืออาวุธที่ใช้ในการแทงค่ะ

แล้วท้ายที่สุดก็เขาก็
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วก็วิ่งหนีขึ้นกระบะไปค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะตำรวจสพบังน้ำเปรี้ยวเนี่ยไปตรวจสอบ
ก็เจอศพของนายกิตติชนลพฤกษ์อายุ ยี่สิบแปด ปีโดนแทงค่ะ
แทงบริเวณอกหลายแผลมากนะแล้วมีดปักคาอยู่ตรงแขนซ้ายอะ
พี่สาวคนตายมาถึงปั๊บร้องห่มร้องไห้ไม่คิดว่าน้องจะตายไง
แล้วจะให้เจ้าหน้าที่นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเกษมราชฉะเชิงเซา
นางสาวรัตนาพรหานบนตรีค่ะเป็นแฟนสาวของคนตาย
บอกว่าตัวเธอกับแฟนนุ่มขับรถมาจอดรอ
มาจอดรอนายแสนศักดิ์เจริญศุกร์เป็นใครอะ
ก็เนี่ยเป็นลูกหนี้เป็นลูกหนี้ที่ก่อเหตุนั่นแหละจะทวงตังค์สองหมื่นสองหมื่น
เป็นเงินค่าเซ้งร้านอาหารในโรงงาน
แล้วเธอกับแฟนเซ้งร้านต่อจากนายแสนศักดิ์
แต่ทีนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยอ้าวขายดีขายดีแล้วจู่แสนศักดิ์อยากได้ร้านคืน
เธอก็ยอมคืนให้นะถ้าเกิดอยากคืน

ถ้าเกิดยอมคืนร้านให้เขาก็ต้องให้เงินค่าเซ้งร้านคืนมาถูกไหมล่ะ
แต่กลายเป็นว่าแสนศักดิ์บ่ายเบี่ยงมาตลอดเลยค่ะ
แฟนนัดคืนเงินกันกับแสนศักดิ์ก็ไปจอดรถรออยู่ตรงนี้ริมถนน
แล้วแฟนเธอก็เดินไปหาแล้วก็เริ่มทะเลาะกัน
หยิบมือถือนะโทรมาแจ้งตำรวจแต่จังหวะนั้นน่ะคือแสนศักดิ์ชักมีดออกมา
เป็นมีดทำครัวค่ะแล้วกระหน่ำแทงแฟนของเธอ
หลังจากนั้นแสนศักดิ์ก็ขึ้นรถหนีไปเลยโอ้ยคุณผู้ชม
แล้วมันมีจังหวะที่ตอนที่ญาติของคนตายมาก็มีจังหวะแบบเหมือนกับโต้กันกับ
เจ้าหน้าที่รอปภเหมือนกันว่าแบบไม่ใช่รอปภสิกู้ภัย
บอกว่าทำไมถึงไม่รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลไม่ใช่ญาติคุณใช่ไหม
ถึงทำแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะมันก็กลายมาเป็นประเด็น
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจนะอยู่ระหว่างการตามตัวนายแสนศักดิ
ผู้ก่อเหตุมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ